สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการประชุมร่วมกัน
เพื่อวางแผนงานในอนาคตโดยเฉพาะงานที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ
โดยทางนายกสมาคมได้ให้นโยบายสนับสนุนทีมชาติทั้งชายและก็หญิง
โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บตัวหาประสบการณ์ในทวีปยุโรปค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เป็นประธานการประชุมหัวหน้าผู้ฝึกสอนและผู้จัดการทีมชาติไทยทุกชุด
ประจำเดือนตุลาคมค่ะเพื่อสรุปงานในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็วางแผนงานในอนาคต
โดยหลังการประชุมนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้สรุปสาระสำคัญ
คือหลังจากนี้จะให้ทางผู้จัดการและผู้ฝึกสอนแต่ละชุด
เขียนแผนการแข่งขันและเตรียมทีมสำหรับปีหน้าและปีต่อไป
ซึ่งจะเน้นให้ทุกชุดวางแผนการไปแข่งขันทวนาเมนต์ต่างในต่างประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปญี่ปุ่นออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์
เพื่อสร้างสมประสบการณ์ให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
ทีมชาติทุกรุ่นทุกอายุ
เราจะส่งไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆในต่างประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเน้นไปใน ยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
นี้เพื่อเป็นการสร้าง สมหรือเพิ่มประสบการณ์ให้กับ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย
เพราะว่าที่ผ่านมา เรายังขาดประสบการณ์กับทีมที่แข็งๆ
ส่วนกรณีที่นายขจรเจรวนนท์ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ลาออกไป
หลังจากที่ทำผลงานไม่ตรงตามเป้า
ซึ่งเวลานี้ยังไม่มีผู้เข้ามารับหน้าที่ต่อนั้น
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกว่า
จะเข้ามารับหน้าที่แทนไปก่อนพร้อมกับดูแลติดตามอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้นักกีฬาเสียขวัญและกำลังใจ
ส่วนอนาคตหากไม่มีผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนก็ไม่ใช่ปัญหา
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองอยู่แล้วค่ะ
ถ้ามีแล้วมันมีปัญหาไม่ต้องมีก็ก็ไม่ก็ไม่เป็นเรื่องที่แปลก นะครับ
ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สมาคมของ
มีประสบการณ์ และสามารถ เรียนรู้

เพราะปัจจุบันนะครับเรียนอย่างนี้นะครับว่า
มาดูแลทีมชาติไทย
ผมไม่ได้เชิญเขามาจ่ายสตังค์นะครับ